เสียงแองจี้ไปค่ะนะครับเรียงไทม์ไลน์จัดลำดับไม่ถูกเลย
ว่าใครเป็นเมียน้อยหรือเมียหลวงจำไว้นะชะนีทั้งหลาย
เพราะว่าเข้ามา featuring ไล่เลี่ยกันอย่างแรง
สองสาวใสค่อนข้างสูงวัยว่ะ โอ้โอ้ สองสาวใสค่อนข้างสูงวัยยินดี
ก็โอเคละถ้าสูงวัยก็ปล่อยไปเถอะเนาะ
ยินดีพลีร่างพร้อมใจเป็นเมียให้นักร้องดัง
แค่เสียงนิดเดียวก็รู้เลยว่าคือนักร้องคนไหน
ทั้งสองสาวรู้จักกันด้วยนะไม่มีทะเลาะตบตีปาขี้ใส่กัน
ไม่มีเพราะคุยกันแล้วเขาแชร์ลิงก์กันแล้วนะไร้ปัญหาในระดับหนึ่ง
เออเนอะแบบนี้ก็อ๋อเยอะแยะ

คนก็ยังอยู่บ้านเดียวกันสามคนเยอะแยะเลยเธอเดี๋ยวนี้

เอาเรื่องนี้เลยแล้วกัน เมียสอง

แล้วนี่ใคร ถ้าเกิดมีผู้ชายซุกไว้ยังโอเค
แต่นี่คือทั้งผู้หญิงสองแล้วเมียผู้ชายหนึ่งไม่
อยู่ด้วยกันเลยอย่างเงี้ยเหรอ แต่นี่ซุกในบ้านเดียว

สำคัญผัวตัวดีนักร้องเนี่ยเลี้ยงดูทั้งสองเมียเป็นอย่างดี
มีลูกด้วยทั้งสองฝ่าย
ก็เลี้ยงดูดีส่งเสียเรื่องเงินทองการศึกษาเป็นอย่างดีด้วย
ดีจังเคลียร์กันเข้าใจก็ถูกแล้ว
รักกันสร้างสองครอบครัวเงียบๆไม่จำเป็นต้องเฉาโชว์สนั่นวงการ
ตอนนี้โอเคดีอยู่แต่ต่อไป

ต่อไปไม่แน่คงต้องเลือกว่าจะอยู่กับเมียไหน
เพราะมีสองเมียไปเรื่อยแบบนี้สังคมโอเคไหม
อัจฉริยะก็มีสองเมียสองลูก
เอาไงนั่นทนายเอ๊ะไม่ใช่ทนายยังสอบไม่ผ่านอะ

เมียก็แบบว่า เขาก็รู้แต่ว่าแต่ว่า เขาไม่ได้ซุกกันไงแต่ซุกพวกเราเนี่ยสังคมเนี่ยคนอยากรู้ในสังคมคนอยากรู้แต่ซุกอยู่ใต้พรมที่บ้าน ใครคือนักร้องเสียงเอกลักษณ์แต่ผู้หญิง
ก็เป็นดาราทั้งคู่ด้วยนะ ก็ใช่อะคุณแม่มีลูก ด้วย เป็น ดาราแล้วมีลูกแล้วมีลูก
ใครอะ ไม่รู้พี่ถามหนูเนี่ย โอ๊ยหนู หนูไปรู้ได้ไงคุณแม่หนูก็วันๆหนูก็ทำงานของหนู มีรูปเปิดเผยป่ะ เอาแล้วข่าวมาไงอะ อันนี้ก็เกิน

เรื่องเราไม่รู้หนูไม่ได้เป็น เป็นแฟน เพจ หาว่าเป็นแฟนเพจคนนั้นเพจใต้เตียงดาราอะไรไม่ใช่นะคะหนู ฉันยังไม่รู้เลย
ไม่รู้จริงหนูก็แบบเนี่ยหาข้อมูลเป็นผู้ศึกษาเหมือน
กันค่ะ เนี่ย โอเคตามนั้น แต่เรื่องคนนี้แองจี้น่าจะรู้นะคุณ
ทนับประพาเนี่ยเมื่อเช้านี้ก็มาหรือเปล่าเนี่ย

หลังจากที่ฝ่ายชายเนี่ยออกมาโพสต์ไอจีเชิญให้
คนมาด่าได้เต็มที่เลยนะคะล่าสุด
นี่คือคุณคุณเบนส์ก็ได้โพสต์ภาพจอขาวแล้วก็

เต็มที่เลยครับ แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่ารวมทั้งวิ

บอกว่าพื้นที่ตรงนี้ต้องการ

ทีนี้แฟนก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ

เชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันไหม

วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานสองปีของเขา
แล้วก็มีคนจะมีคนแบบตัวกลางช่วยเคลียร์ให้ว่าแต่
แต่นางก็บอกว่าก็แล้วแต่คือถามว่าอยากรอให้เป็นครอบครัวเป็นพ่อของลูก

เธอไปดูท็อกทะลุดาวสมัยก่อนสิ

หมอลักษณ์เนี่ยนะเวลาดูดวงเนี่ยนะมันจะต้องปล่อยไว้สักปีหนึ่ง

คือเขาไม่ได้ดูแบบว่าเป๊ะแล้วจะเกิดนะ
หมอลักษณ์เวลาดูดวง สักสามเดือนหกเดือน จริง มองยาว หลายอันแล้วนะ
หลายคนแล้วนะ ทองทะลุดาวเนี่ยหลายคนแล้วนะ
จริงแต่ดูสิรายการจบไปเป็นปีแล้วอะ
คำทำนายมันเพิ่งมา ปีหกสองนะพี่แพทย์อาจจะมีใหม่
เขาลองไปดูย้อนหลังสิ แล้วก็ลูกลูกจะเป็นอภิชาตบุตร
จะแบบแบบนำเงินนำทอง ก็ดูไอ้เลสซิ่งป่านนี้หาเงินได้ถึงเรียน
จบปริญญาตรีแล้วมั้งไอ้เด็กคนนี้ ใช่ใช่งานเพียบเลยอะ อะ
มูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ
ฉันต้องได้บ้างเพราะฉันส่งทุกครั้งที่อ่านเลยนะฮะ
สำหรับเดือนพฤศจิกายน นี้ นะมีของรางวัลสุดปังให้ลุ้นกันนั่นก็คือ ฉันต้อง มี
ขนาด หกสิบห้า นิ้วมูลค่ารางวัลละ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทจำนวน ยี่สิบ รางวัล
เอาเป็นว่าใครที่อยากได้ของรางวัลก็นะคะ ให้กดเลยดอกจานห้า
ดอกจันห้าสี่เหลี่ยมโทรออกฟรีด้วย
ยิ่งกดมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ
นะฮะนี่ เรามี point เรามี point กดกันใหญ่เลย point หนูก็เยอะ
ร่วมสนุกได้แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม

ไม่ต้องไม่ต้องเช็ค point กดได้เลยใช่ไหม นี่ไง พี่เหมียวดูว่าหนู กดเยอะขนาดไหนอะ ก็เรามี point อยู่แล้ว
แล้วเคยได้ยัง ยังสิอ๋อ เธอเธอใช้เธอใช้จำนวนไป เสี่ยง นี่ไงดู นี่ไง กดไปเยอะๆ
จดสู้กดสู้ตายอีกรอบแล้วก็ไม่รู้เนี่ยอ่านทีก็
กดทีละห้าหกอันห้าหกอันเนี่ย นะฮะ กดมั่ง กดมั่ง

กดไปด้วยสิ มันต้องมีได้บ้างนะแล้วก็แป๊บนึงก็จะมีคนส่งเข้ามา มาแล้ว มันจะต้องได้บ้างแหละ โทรศัพท์ก็มีแล้วทีวีก็มีแล้ว มันก็สนุกดีนะพี่
เป็นสิทธิ์ของเรา เออมันเป็นสิทธิ์ของเรากดใหญ่เลย เอานี่ประกาศผลวันที่ยี่สิบสี่ธันวา เดี๋ยวน้องไปรอ
น้องไปรอในช่วงหน้านะคะคุณปูมีข่าวว่าเสียเป็นพรีเซนเตอร์แทนคุณแมท
แล้วปูเขาก็ตอบมาเขาตอบมาเขาตอบมาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟัง